ท่านผู้ชมครับที่ประจวบคิริขันนะครับที่บางสะพานมีตลาดนัดชุมชนของบ้านคลองลอย
คือตลาดนัดเขาก็ปิดไปสองสามเดือนแล้วตอนนี้เปิดให้ขายกันใหม่
แต่ทีนี้ผู้นำชุมชนเขาบอกว่าตกลงกันแล้วว่าเอาแค่คนในหมู่บ้าน
แต่แม่ค้าคนหนึ่งเป็นแม่ค้าปลาเขาบอกว่าเอ๊ะนี่นี่เราเนี่ยอยู่คนละหมู่บ้านก็จริง
แต่มันอยู่ตรงนี้เลยหมู่บ้านมันติดกันเลย ขอขายไม่ได้เหรอ ค่ะ
แล้วคนอื่นก็เป็นคนต่างหมู่บ้านเหมือนกันทำไมบางคนขายได้
ก็เลยมีการถกเถียงกับทางแกนนำชุมชนในพื้นที่นะครับ
คือยังไม่เปิดตลาดนัดยังไม่เปิดไงครับที่ว่าไม่ได้อะ
นี่เฉพาะคนในหมู่บ้านที่มาขายพี่ แล้วพ่อค้าลอตเตอรี่เนี่ยคนจะไปที่
คนคลองลอยเปล่า ไม่ใช่แล้วคนคลองลอยเนี่ย เขาก็มาขายกันหมดแล้วนี่เนี่ย
ลอตเตอรี่คนคลองลอยป่ะ ไอ้นี่มันไอ้นี่มันมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวเขาก็ไปแล้วพี่
หนูก็คนก่อยฉิมแค่นี้เองหนูก็ไม่ได้ไปไหนด้วย
ผมเข้าใจแต่นี้ว่ายังไม่ได้เปิดตลาดนัดทีครับเดี๋ยวเปิดก็มาขายได้ไม่หูไม่ห้ามหรอก
ผมก็เข้าใจ แล้วพี่ไล่พี่ก็ต้องไล่ให้หมดดิพ่อค้าที่ไม่ใช่คนคลองลอยจริงๆอะ
นี่ฮะ ก็เลยมองได้สองมุม คือมุมของคนที่เขาดูแลพื้นที่บอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้เปิดอย่างเป็นทางการ ค่ะ
เอาแค่ว่าสถานการณ์มันพอให้เปิดได้ก็ให้ขายกันเองในหมู่บ้านในหมู่บ้านนี้เท่านั้นนะครับ
พ่อค้าแม่ค้าเป็นแค่คนในหมู่บ้านแต่แม่ค้าที่ถูกสั่งไม่ให้เข้ามาขายบอกว่า
หนูคนแค่ซอยตรงนี้เองนะต่างหมู่บ้านก็จริงแต่ว่าอยู่แค่ตรงนี้เอง
แล้วคนมาขายลอตเตอรี่ ก็ไม่ใช่คนที่ที่คลองลอย ทำไมเข้ามาขายได้
นี่ฮะคลิปนี้ยาวสี่นาทีได้นะครับทุกผู้ชมครับก็ถกเถียงกันลักษณะแบบนี้นะครับ
แม่ค้านี่เป็นแม่ค้าขายปลานะอยู่หมู่บ้านใกล้
ส่วนคนที่ดูแลพื้นที่ตรงนี้เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะครับ
นี่ฮะเขาก็เลยเอาคลิปไปแชร์กันนะเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบสองกันยายน
ประมาณบ่ายสองตลาดนัดบ้านคลองลอย ที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับท่านผู้ชมครับ
เราไปคุยกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านคลองลอยก็คือผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
นพดลนาคอุดมที่อยู่ในคลิปนั่นแหละ
นายนพดลบอกกับเรานะครับบอกว่าปกติตลาดนัดตรงนี้
จะเปิดขายวันอาทิตย์อังคารและพฤหัส
คนในหมู่บ้านขายกันเองซื้อกันเองนะนอกพื้นที่ไม่ให้เข้านะฮะขณะที่แม่ค้าร้าน
ขายของชำในพื้นที่แล้วก็เป็นคนดูแลตลาดนัดด้วยก็คือนางอรพินนะ
บอกกับเรานะครับบอกว่าแม่ค้าที่ขายในวันเกิดเหตุนะที่เห็นในคลิปอะ เขา
เป็นแม่ค้าประจำจริงนะ เขาไม่ได้ออกไปเร่ขายข้างนอกเลยมีกัน
อยู่แค่แปดร้านเท่านั้นในหมู่บ้านที่เปิดให้ขายให้คนในชุมชน
เขาเอาแม่ค้าที่ขายประจำประจำหมายความว่าวันอาทิตย์ก็ขาย
ที่นี่วันอังคารก็ขายที่นี่วันพฤหัสก็ขายที่นี่ทีนี้คนที่ว่า
ระแวกอื่นอะเขายังไม่ให้มาเพราะว่าเขาเอาแค่ว่าความ
จำเป็นเท่านั้นที่ว่าให้ผู้ผู้บริโภคได้กินกัน
เอาเรื่องเลยอะเขาไม่ฟังเหตุผลนะของเราอะ ทำความเข้าใจสมัยนะครับไม่ใช่ว่าทาง

อย่างอย่างเข้มข้นนะครับเนื่องจากว่าคลองลอยตอนนี้
กำลังระบาดอยู่นะครับก็ฝากให้ ทางท่านแม่ค้านะครับก็
เข้าใจด้วยนะครับขอบคุณครับ
แต่แม่ค้าขายปลาที่อยู่ในคลิปชื่อว่านางสุปรานีนะครับ
บอกนะฮะบอกกับเราบอกว่าจริงแล้วที่เขาบอกว่าแปดล้านที่ขายในคลิป
เป็นคนในหมู่บ้านทั้งนั้นเธอบอกไม่ใช่
มีแค่สี่ร้านที่เหลือเป็นคนนอกหมู่บ้าน
เธอก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมคนอื่นขายได้

เธอก็รับมาจากสะพานปลาในพื้นที่บางสะพานนี่แหละ

เธอก็ฉีดครบสองเข็มแล้ว

ช่วงนี้ทำมาค้าขายไม่ได้เธออยากจะขายของอะ

ก็พวกเขาขายกันอยู่นะ

นี่ลูกค้าบอกให้ขึ้นไปเราถึงได้ขึ้นไปไง
แล้ววันนั้นซื้อปลาไปก็คือไม่ได้ขาย
พอข้ามมาอีกวันก็คือปลามันอยู่ไม่ได้พี่ขาดทุนท้องแตก
เอาเป็นว่าแม้ทางผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
หรือว่าคนดูแลตลาดในพื้นที่จะชี้แจงแล้ว

เขาขอร้องเรียนส่งเรื่องไปถึงนายอำเภอบางสะพานก็แล้วกัน
เดี๋ยวให้นายอำเภอตัดสินว่าตกลงแล้วเนี่ยจะสามารถเข้าไปขายของ
ในตลาดนี้ได้หรือไม่อย่างไร
แต่ความจริงมันก็เป็นการตกลงของคนในชุมชนด้วยใช่ไหม

คนนอกพื้นที่จะแบบไหนยังไงก็ต้องฟังทั้งเขาด้วยนะ
นะคะ คุณผู้ชมคงเห็นคลิปนี้กันไปแล้วมีการนำเสนอข่าว ครับ